ท่ามกลางความสับสนของคนที่เป็นนายจ้างอยู่ในขณะนี้

เพราะว่าผมได้เชิญคนที่เป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ท่านเป็นผู้ตรวจราชการกรมการจัดหางาน

ฉะนั้นท่านจะมีคำตอบให้พวกเรา
คุณพิชิตนินทองคำเป็นแขกเชิญของผมครับ

คนหนึ่งใบสีได้ใบสีชมพูแล้ว

สมมุติผมเป็นเจ้าของบ้าน ผมควรจะพาไปยังไง

ก็ต้องแยกออกมาเป็นสองประเด็น
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่ นะครับ เพราะว่ามีสองส่วนที่เกี่ยวข้องกันคือ

อนุญาตให้ผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรไทย นะครับ ฮะ

จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่แล้ว แต่ ยังเป็นคนที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมา อ๋อ ฮะ

ได้รับการตรวจสอบจากประเทศต้นทางแล้ว
ยังไม่ได้รับการตรวจสอบนะครับ

ไม่ได้รับการตรวจสอบเป็นการผ่อนผันให้ เขาอยู่ทำงานเป็นการชั่วคราว ฮะ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบในระหว่างเวลานี้
ดังนั้นในกรณีของแรงงานที่ถือบัตรชมพู
ถ้าเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมา ฮะ
สัญชาติเมียนมานั้นทางประเทศไทยได้ไปเจรจากับทั้ง
จริง ๆ แล้วเจรจากับทั้ง สาม ประเทศแล้วล่ะ
ก็ทั้งเมียนมา ลาว กัมพูชานะครับ ลาว กัมพูชา

ประเทศต้นทางจะเข้ามาดำเนินการตรวจสัญชาติให้กับคนของเขา
ไม่ต้องข้ามแดนข้ามประเทศไป
โดยเมียนมาเนี่ยส่งทีมเจ้าหน้าที่เขามา
ตั้งศูนย์ตรวจสัญชาติ ในประเทศไทย ฮะ

เมียนมาดำเนินการแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคม

เปิด หก ศูนย์ในพื้นที่ ห้า จังหวัด
เปิด หกสิบ ในพื้นที่ ห้า จังหวัดที่มีคนงานเยอะๆ
ใช่ครับ แล้วก็ให้คนงานที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียง ฮะ

วันหนึ่งเนี่ย แต่ละศูนย์เนี่ยสามารถที่จะทำงาน
พิสูจน์ได้ประมาณกี่ลายครับ

จะดำเนินการได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน

ดังนั้นตรงนั้น หกสิบ ก็ หกห้า สามสิบ

พวกที่ได้ใบชมพูแล้วเนี่ย
มีความต้องการจะไปสู่พิสูจน์สัญชาติบรรยากาศแบบไหน
ทุกคนอยากไปหรือว่าลังเลไม่อยากไปยังไงที่ผ่านมา
ก็มีทั้งสองส่วน มีทั้งสอง

ท่าน ไม่ไม่ต้องรีบไปแล้วครับไปเถอะ

ไปใช้เวลานานแค่ไหนลางานไปวันหนึ่งพอไหม

ไปตรวจสัญชาตินี่นะครับ

เดินไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส

เพื่อไปชำระค่าธรรมเนียมการตรวจสัญชาติ

ไปที่เซเว่นเอเลเว่นแจ้งว่า

ชำระเงินค่าธรรมเนียมการตรวจสัญชาติ

ค่าตรวจชาติ สามร้อย บาท สามร้อย บาท
เสียค่าธรรมเนียมให้เซเว่นสิบบาท อ้าว

ก็แจ้งเซเว่นจะดูบัตรชมพู

กดเลขกดเลขสามหลักไปก็จะขึ้นมานะครับ

สมมุติว่าสะดวกอยู่สมุทรปราการ
ก็แจ้งบอกว่าไปที่สมุทรปราการ

อยู่จังหวัดชมบุรีเนี่ยนะครับ ฮะ

อยู่ในเขตจังหวัดเดียวกันกับศูนย์ที่ตั้งอยู่ ถึงวันนัดท่านก็พาคนงาน เอาบัตรชมพูกลับไปเสร็จเนี่ย
ไม่พาไปให้แรงงานไปเองก็ได้
ที่กลัวว่าแรงงานจะไปไม่ถูก หรือจะมอบอำนาจให้อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่านายจ้างต้องไปเอง

นายจ้างต้องเอาอะไรไปมั่งของนายจ้าง
ในศูนย์ตรวจสัญชาติณขณะนี้นะ ครับ ณขณะนี้เนี่ยณ ขณะนี้
นายจ้างยังไม่ต้องเตรียมหลักฐานอะไร
เพราะว่าเขาตรวจสัญชาติให้คนของเขา
แต่ถ้าอยู่จังหวัดอื่นที่ไม่ได้เป็นจังหวัด ที่ มีศูนย์เนี่ย อ่า อ่า
ขอให้ไปติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดเสียก่อน
เพื่อขอหนังสือรับรองการออกนอกเขตพื้นที่จังหวัด อ๋อ

เนื่องจากว่าคนที่ถือบัตรชมพูนั้น

และได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในประเทศ

มีเงื่อนไขกำหนดเอาไว้
อนุญาตให้อยู่ในเขตท้องที่จังหวัดนั้น

คือถ้าลูกจ้างมีความสามารถคล่องแคล่วที่จะไปเองได้

แต่ว่าถ้าลูกจ้างเพิ่งมาใหม่
ยังเงอะเงอะงะไปไหนไม่ถูก

หรือมอบหมายให้คนที่สะดวกพาไป

แต่ไม่ได้แปลว่าไปแล้วจะต้องไปเซ็นสัญญาไม่มี

ภายในหนึ่งวันนี้ ได้เอกสารที่เรียกว่า
เป็นเอกสารประจำตัวของคนที่ออกให้แทนหนังสือเดินทางให้กับคนงานนะครับ
ในขณะนี้เมื่อออกแล้วเนี่ยนะครับนะครับคนงานจะต้องถือกลับมา
เอากลับมาที่ยังจังหวัดต้นทางของตัวเอง
มาที่บ้าน มาในบ้าน นายจ้าง อ่า มาที่บ้านตัวเอง นะครับ มาที่ตัวเอง
เพื่อจะไปติดต่อที่ตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ในจังหวัดนั้น
อันนั้นอันนั้นหมดไปก๊อกหนึ่งแล้วนะก๊อกสอง
ก๊อกสองเนี่ยเอาใบที่ได้รับการรับรองมา เสร็จภายในวันเดียว อ่า

ไปตรวจตรงตาคือได้ไปเรียกว่าง่ายว่าไปตีวีซ่านั่นแหละ
การตรวจดวงตานั้นโดยปกติถ้าเป็นคนต่างด้าวทั่วไปนะครับ
จะเสียค่าธรรมเนียมการตรวจดวงตา สองพัน บาท
แต่สำหรับแรงงานสามสัญชาติประเทศไทยเราใจดี

ประทับตาอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
เท่ากับบัตรชมพูที่มีอายุอยู่อนุญาตทำงาน นะครับ อ่า
ทีนี้ ก๊อกที่สอง ได้ใบจากตมแล้วจบแล้วยังเอาใกล้ๆนี้ก่อนดีกว่า
ได้ไปจากตมแล้วก็ไปไปจริงไปติดต่อที่จัดหางานจังหวัด
เพื่อขอเปลี่ยนใบอนุญาตทำงานเสียค่าเสียค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนร้อยเดียว
ไปครั้งที่สาม ไปที่สำนักงาน จัดหางานจังหวัด ครับ จัดหางานจังหวัด
หนึ่งวันก็เสร็จเหมือนกัน ครับ หนึ่งวันก็เสร็จ
เปลี่ยนเพื่อจะเปลี่ยนใบอนุญาตทำงาน
เพื่อจะรองรับการอยู่ต่อไป ถึงปี ฮะ

ประมาณเดือนสิงหาคม
คู่กับศูนย์ตรวจสัญชาติของเมียนมา
แปลว่าไอ้สองขั้นตอนหลังเนี่ย
กับศูนย์ตรวจสัญชาติไปอยู่ ที่เดียวกันจะจับ

อันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เดือนสิงหาคม

ผมไม่ต้องไปสองหนสามหนก็รอสิงหาได้ไหม
ได้ครับ นะแต่ถ้าทำถ้าต้องการเร็วก็ไปก่อนได้ นะครับ นะ เพื่ออะไรจะได้ลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวก ขึ้น เอาก็ได้สิ อ่า อ่าอ่า ถูก ถูก

แล้วก็ไปตรวจสุขภาพถ้าจะต้องตรวจสุขภาพ
อันนี้ใช่ไหมที่รัฐบาลบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีหกจุด
แต่ว่าพอหลังจากนี้ไปสิงหาเนี่ยมีทุกจังหวัด
จะมี หก จุดเหมือนกันเพราะว่าเมียนมาเขาเปิดแค่ หก จุด นะครับ เดี๋ยว อ๋ อ

พวกใบชมพูตั้งแต่สิงหาไปที่เดียวจบ หก จุด อืมที่เดียวจบ หกจุด
หน่วยงานของราชการไทยเนี่ยจะไปอำนวยความสะดวกคู่ขนานขนานกับของพม่า

ครับ เป็น one stop จบเอาละ อ่า
เอาละนี่นี่สำหรับคนที่ได้ใบชมพูนะครับ

ท่านถามลูกจ้างท่านว่ามีใบชมพูแล้ว
ท่านก็ทำตามขั้นตอนนี้
พวกที่ไม่มีอะไรเลย

ต่อไป กัมพูชา ฮะ

กัมพูชากับลาวนะครับ

กัมพูชาก็จะเข้ามาตั้งศูนย์ตรวจสัญชาติของเขา

แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย
จะเข้ามาเดือนสิงหาคม แล้วมาตั้งศูนย์เดียวอยู่ที่จังหวัดระยอง

ดำเนินการให้กับคนงานที่อยู่ในกลุ่มภาคประมงก่อน

ลูกจ้างทำงานที่บ้านมีใบชมพูเป็นกัมพูชา
เขาควรจะไปที่ระยองตอนไหนถึงจะสะดวก
จะไปตอนไหนถึงสะดวกเนี่ยนะครับ

แต่นะครับ กัมพูชาเนี่ยจะดูสถานการณ์ตอนที่เขาเข้ามาก่อนในช่วงแรก
หลังจากนั้นเนี่ยทีมของเขา ยี่สิบ ทีมเนี่ย
ถ้าพื้นที่จังหวัดไหนที่คิดว่าเขาควรจะเข้ามาอำนวยความสะดวกได้
เขาจะส่งมาในลักษณะของการโมบาย

จะส่งทีมโมบายมาตั้ง

รับปากแล้วว่าเดือนสิงหาเช่นเดียวกัน
จะมาตั้งศูนย์ตรวจสัญชาติหนึ่งแห่ง

ที่ไอทีสแควร์ตรงหลักสี่ พลาซ่าอ๋อ

ตรงหลักสี่พลาซ่าเนื่องจากว่าจำนวนคนงานลาว
เนี่ยในประเทศไทยที่รับการผ่อนผันถือบัตรชมพูนี่ไม่ไม่มากนัก และเขาดำเนินการตรวจสัญชาติ ไม่มาก
ไปให้ครั้งหนึ่งแล้ว เหลือไม่มาก ฮะ ตัวเลขทางราชการของกัมพูชาที่ถือบัตรชมพู ประมาณเท่าไหร่ ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ ประมาณ สี่แสนคน
แสนคน ถ้าวันละสัมพันธ์ก็ก็อะ ที่ยังไม่ได้ตรวจสัญชาติ

ฉะนั้นเราจะมาจุดเดียว ไอที สแควร์ แถว จุด เดียวครับที่ ไอ ที Square

แล้วหน่วยงานของราชการอีกสองหน่วย

ก็ไปประกบ เหมือนกัน เขาตั้งเราก็ประกบเหมือนกัน
ก็จะเป็นการอำนวยสะดวกเป็น one stop service ให้